น่าจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครหลายๆคนได้ด้วย ค่ะ
ญาติกันลูกพี่ลูกน้องกันสุดท้ายแทงกันตาย
วันนี้เราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้าดูสาเหตุดูมูลเหตุต่างเพิ่มเติมให้
ภาพที่ท่านเห็นเป็นภาพเมื่อค่ำเมื่อวานนี้ ที่นครศรีธรรมราชครับท่านผู้ชมครับ
สพเมืองนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนแทงกันเสียชีวิตอีกคนนึงบาดเจ็บ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย อยู่ตรงจุดนี้ครับอยู่ในพงหญ้าในซอยบุญนำพื้นที่หมู่หกตำบลท่าไร่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ ทำร้ายกันมีเรื่องกันจนแทงกันตาย
จุดเกิดเหตุเป็นถนนที่จะลงไปนากุ้งนะครับสองข้างทางก็เป็นลักษณะของพงหญ้าป่าย่าอยู่ติดกับลำคลอง
มีจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงขาวคันหนึ่งนะครับ ถูกจอดทิ้งอยู่ข้างทางแบบนี้
แล้วก็มีรองเท้าแตะถอดทิ้งไว้หนึ่งคู่ มีร่องรอยการต่อสู้กันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วย
ในพงหญ้าข้างทางเนี่ย มีศพของนายบัญเจิดเขียวย้อยอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวบ้านหมู่สองตะบนท่าไร่
นอนเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าสภาพศพคือถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมเข้าที่หน้าอกนะครับ
แล้วก็ที่ลำตัวด้วยเป็นแผลชะกันอยู่หลายจุดด้วยกันนี่ฮะผู้ตาย
นายบัญเจิดเขียวย้อยวัยสามสิบห้าปีนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่
จุดที่เจอศพอยู่ห่างจากนากุ้งที่นายบัญเจิดทำงานอยู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ส่วนคนที่มาเจอศพคนแรกคือลูกชายของนายบัญเจิดเขาขี่รถจะออกไปหาพ่อที่บ่อกุ้ง
ระหว่างทางเนี่ยเอากลายเป็นว่าไปเจอพ่อนอนเสียชีวิตในพงหญ้าก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ญาติของนายบัญเจิดที่เสียชีวิต คาดว่าคนก่อเหตุคือนายกฤตภาสเมฆสงอายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับนายบัญเจิด แล้วเขามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะฮะ
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อสิบสองมีนาคมที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
ญาติบอกว่านายกริตภาษณ์ ตอนนั้นเนี่ย
ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการถูกมีดฟันเข้าที่แขนกับลำตัวเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
และนายกิตภาษเนี่ยตอนนี้เขาไป รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะ
ซึ่งญาติบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนเจ็บก็คือนายกฤตภาษณะขณะเนี้ย
ซึ่งคาดว่าจะเป็นคนแทงในบัญเจิดเสียชีวิตเนี่ย
นายกฤตภาคกับนายบัญเจิดเนี่ยเขาเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน ค่ะ

จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับทำให้ทราบว่า
เมื่อช่วงเย็นวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับ
นายบัญเจิดผู้เสียชีวิตขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน

แต่ระหว่างทางขี่รถสวนทางกับนายกฤตภาษณ์คนเจ็บ
ซึ่งทั้งคู่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วเคยมีปัญหาบาดหมางกันมาก่อน
จากนั้นทั้งคู่นะครับต่างฝ่ายต่างจอดรถ
แล้วก็ลงมาโต้เถียงกันมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ชกต่อยกันเกิดขึ้นมีการชกต่อยกันด้วยนะครับ
ก่อนที่นายบัญเจิดผู้ตายจะใช้มีดพระที่ถือติดมาด้วยเนี่ย
ฟันสายในกิตภาษณ์ที่แขนแล้วก็ลำตัว ทำให้ได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่นายกฤตภาษณ์คนเจ็บณขณะนั้นนะครับก็ไปคว้ามีดปลายแหลม
แทงใส่นายบัญเจิดแล้วแทงเข้าที่หน้าอก
ก่อนจะกระหน่ำแทงตามร่างกายอีกหลายแผลนะครับ
ทำให้นายบัญเจิดล้มลงเสียชีวิตคาที่
ส่วนนายกิตภาษณ์ซึ่งก็ถูกฟันบาดเจ็บเหมือนกันเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์กลับไปหาญาติ แล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
ว่ามีเรื่องทะเลาะกับนายบัญเจิด แล้วก็มีการฟันกันแทงกัน
ส่วนตัวในบัญเจิดเนี่ยหลังจากเขาแทงแล้วเนี่ย
นายบัญเจิดล้มอยู่ที่แถวทางไปบ่อกุ้ง
ส่วนตัวเองก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้น ผ่านไปหนึ่งวัน ลูกชายนายบัญเจิด
ตอนนั้นยังคิดว่านายบัญเจิดเนี่ยเอ๊ะหายไปไหน
พ่ออยู่ที่บ่อกุ้งนากุ้งหรือเปล่าไม่กลับบ้าน
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปตามหาพ่อก็คือเมื่อวานนี้นะฮะ
ปรากฏว่าไปเห็นรถจักรยานยนต์ของพ่อจอดทิ้งไว้ข้างทาง
ก่อนถึงบ่อกุ้งสักหนึ่งกิโลเมตรก็เลยลงไปดู
ก็พบว่าอ้าวพ่อนอนกลายเป็นศพอยู่ข้างทาง
นี่ฮะแต่มีเรื่องกับนายกิตภาษณ์เมื่อวันก่อน
แทงเขาไว้แล้วก็ไปเลยคิดว่าเขาแค่เจ็บปรากฏเขาตาย
สพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้หลังจากที่ทราบว่านายกฤตภาส
เข้าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าถูกฟันบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
ก็ไปอายัดตัวไว้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องสอบสวนต่อนะครับ
เพื่อหาปมขัดแย้งมูลเหตุต่างที่เกิดขึ้นนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะครอบครัวก็ได้รับศพของนายบัญเจิด
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดในพื้นที่หมู่สองตำบลท่าไร่
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนางชูศรีเขียวย้อย
แม่ของนายบัญเจิดนะคะครับนางชูศรีเล่าให้ฟังว่า
นายบัญเจิดเนี่ยมีภรรยาสองคนแล้วก็มีลูกอีกสองคน
ส่วนนายกริตภาษณ์เนี่ยเป็นญาติพี่น้องกัน
ที่บอกว่านายกริตภาษกับนายบัญเจิดมีปัญหาความขัดแย้งกันมาก่อนเนี่ย
ประเด็นเรื่องนั้นเนี่ยมันคือเรื่องที่
นายบัญเจิดเนี่ยถูกลุกล้ำพื้นที่นากุ้งค่ะ

เคยโตเถียงกันที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นายกอบตเมื่อสองปีก่อนด้วย

แล้วก็เลยกลายเป็นประเด็นขัดแย้งมีปากเสียงกันเรื่อยมาค่ะ
ที่ผ่านมาแม่ก็พยายามเตือนลูกชายนะคะบอกว่า
อย่าไปสนใจเลยอย่าไปสนใจเขา
แต่ด้วยความที่ลักษณะนิสัยของลูกชายเธอค่ะ
เป็นคนพูดจาเสียงดังเป็นคนโผงผาง
เราก็ถามแม่นะว่าแม่คิดว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดวันนั้นเนี่ย
หรือว่าลูกแม่เนี่ยอาฆาตแค้นและตั้งใจจะไปทำร้าย

แม่บอกว่าไม่น่าใช่
ส่วนเรื่องที่ว่าพบมีดพระเนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่จะเอาไปทำไร่ทำนาเป็นปกติอยู่แล้ว
ถ้าเกิดลูกแม่คิดว่าจะทำร้ายนายกฤตภาสจริงเนี่ยน่าจะก่อเหตุไปนานกว่านี้แล้วอะไม่ได้มาเพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้หรอก
ไปคุยกับลูกชายของนายบัญเจิดคนที่ไปพบศพน้องอายุสิบหกปี
เป็นเยาวชนก็บอกว่าก่อนที่เขาจะไปพบศพพ่อเนี่ยมีชาวบ้านมาบอกว่าพ่อถูกแทงได้รับบาดเจ็บ
ย่าก็เลยให้เขาขี่รถออกไปดูตอนแรกเขาก็คิดว่าพ่อคงได้รับบาดเจ็บเฉย
ทีนี้พอถึงที่เกิดเหตุค่ะสภาพที่เขาเจอก็คือพ่อเนี่ยนอนตาเหลือกถูกแทงเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ผมเห็นรถมันจอดอยู่ข้างทางรถพอนี่ผมทำตายไปดึงรถเจ๊ว่า ว่าพออยู่ในหน้ามึง
ผมก็ไปดึงนกเจ้ พอร้านไม่ได้รองเท้าอยู่กลางนั้นกวาตาเลยพอนอนตามืนอยู่เลย ตายีกว่าแล้ว
นี่ปอหนิงไม่แล้วผมก็รำแล้ว นี่ก็กลับบ้านมาบอกยาอย่าเออบอกตายแล้ว
เห็นเลือดเต็มตัวเลือดเองอย่างนั้น ตอนนั้นคิดยังไงบ้างตอนที่เรา มัน

นึกไม่ออกนะนึกไม่ออก ตัน นึกไม่ออก ตันเม็ด เลยชกสั้นตัวรัว มัน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชไปอายัดตัวในกฤตภาสผู้ก่อเหตุไว้ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ

บาดเจ็บแล้วก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้ก็จัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวอาการหายดีแพทย์อนุญาตให้จะออกจากโรงพยาบาลได้
ก็ต้องไปสอบสวนแล้วก็ขยายผลในการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้คุยกับนายกริตภาษณ์นะครับ

จากทางเจ้าตัวจากทางแพทย์จากทางโรงพยาบาลจากทางญาติญาตินะครับ
นายกฤตภาษณ์เขายอมรับว่าเขาก่อเหตุแทงนายบัญเจิดจริง
แต่เขาไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน

ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับนายบัญเจิดผู้ตายมาก่อน
เพราะเขาเป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
วันเกิดเหตุเขาบอกว่าขี่จักรยานยนต์สวนทางกันนะครับแล้วก็มาเจอกัน
นายกฤตภาษณ์อ้างว่าพอสวนทางแล้วมาเจอกันเนี่ย
ระหว่างที่จอดรถแล้วลงมาคุยกัน กลับถูกนายบัญเจิดเข้ามาหาเรื่อง
พยายามใช้มีดพระเข้ามาฟันเขาต้องยกมือรับเอาไว้ก็เลยถูกมีดเนี่ยฟันที่มือซ้ายจนนิ้วเกือบขาด
หลังจากนั้นก็เลยต้องใช้มีดที่มีอยู่แทงสวนเข้าไปเพื่อป้องกันตัว
ยืนยันว่าเพื่อป้องกันตัวแล้วก็ไม่คิดว่านายบัญเจิดจะเสียชีวิต
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของนายกฤตภาษณ์นะฮะเพราะว่าเขาอยู่กันสองคน
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของนายบัญเจิดผู้ตายด้วย
เพราะเขาไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้ว
ส่วนพี่สาวของนายกฤตภาษณ์บอกกับเราว่า
ยืนยันว่านายกฤตภาษณ์กับนายบัญเจิดไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน
แล้วทั้งคู่ก็เป็นเครือยาศกัน

ภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราช

ตอนนี้ได้อายัดตัวคนก่อเหตุไว้ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
แล้วก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วด้วยนะครับ
ก็คือข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
ตอนนี้อายัดตัวไว้แล้วนะครับผู้ต้องหา
วันพรุ่งนี้จะครบกำหนดการควบคุมตัวของพนักงานสอบสวน สี่สิบแปด ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ก็จะขอนำตัวออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็ทำเรื่องฝากขังต่อสารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แต่ถ้ายังไปไม่ไหวเนี่ยเพราะว่าอาการไม่ดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลไม่ได้
ก็ต้องทำเรื่องขอฝากขังต่อสารผ่านทางระบบออนไลน์ นะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อออกจากโรงพยาบาลก็เอาไปดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป